ส่วนในพื้นที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
สองหมู่บ้านวุ่นวายเลยค่ะเพราะว่าสองหมู่บ้านมีการจัดงานศพ
แต่ว่าโรงพยาบาลส่งศพมาสลับกันนะคะ
จนรถกู้ภัยต้องเข้ามาภายในงานมาขอเปลี่ยนศพกลางงานเลย
และมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่กู้ภัยมาขอเปลี่ยนศพค่ะ
ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นกันนะถ้านั่งจับกลุ่มคุยกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือทางญาติบอกตอนเอาศพเข้าโรงโรงพยาบาลเขาห่อมาเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยไม่ได้เปิดดูว่าเป็นศพใครนะฮะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายมันสลับกันเนี่ยนะคะ
งานศพแรกที่จะพาไปดูซึ่งมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ก็คืองานศพของนางสาวอ้มเตาตีทอง
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตจากโรคประจำตัวนะคะ

และจู่มีรถหน่วยกู้ชีพขับเข้ามาในงานเลย
บอกว่าขอเปลี่ยนศพหน่อย
เปลี่ยนกับศพที่อยู่ในหลังรถเนี่ย

เจ้าหน้าที่กู้ชีพอธิบายเพิ่มเติมต่อญาตินะคะ
บอกว่าขณะที่ญาติไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

ศพของนางสาวอ้มไปสลับกับศพของนางละม่อมอินสำราน
อายุเจ็ดสิบห้าปีซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชรา

ญาติญาติของนางสาวอ้มนะคะได้ขอดูศพที่อยู่ในรถ
ปรากฏว่าอ้าวศพในรถเป็นศพของนางสาวอ้มจริงนะคะ
ศพที่อยู่ในโรงนั่นล่ะก็ต้องเป็นศพของคุณยายอีกคน
ใช่คุณยายละม่อมนะคะก็เกิดการสลับสับเปลี่ยนกันเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามคุณป้าของนางสาวอ้มผู้ตาย

ฉันก็ไปรับศพด้วยนะที่โรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นถูกห่อผ้าขาวมาแบบมิดชิด
ฉันก็ท้วงไปทีนึงแล้วทำไมไม่เปิดศพดู

ไม่ต้องหรอกทางโรงพยาบาลเขาตกแต่งศพมาดีแล้ว

เอากลับมาที่งานใส่โรงเย็นผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
รถกู้ภัยก็มาขอเปลี่ยนแบบนี้แหละ

เพราะว่าที่งานศพของนางสาวอ้มมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นด้วย
ไปคุยกับหลานค่ะหลานชื่อคุณสุวิทย์ศรีทาเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากเอาศพเข้าโรงเย็นแล้ว
ช่วงทำพิธีทางศาสนาญาติพี่น้องก็จะต้องมาจุดทูปไหว้ศพ
สังเกตว่าสังเกตว่าเทียนเล่มใหญ่สุดเลยที่จุดหน้าโลง
ล้มตั้งสองครั้ง ช่วงนั้นไม่มีลมแรงด้วยแต่ ครับ

ฟังเสียงหลานหน่อยค่ะ ก็คือ มันมีเหมือนลางสังหรณ์ครับว่ามันไม่ใช่ครับ
ก็คือจุดธูปไปจุดเทียนไว้สองเล่มครับอยู่ดีเทียนมันก็ล้มไปเล่มหนึ่งครับผม นี่ก็ เหมือนกับท่านทักว่ามันไม่ใช่ไงครับ ล้มสองหนสามหน ประมาณสองรอบ
ว่าศพผิดแต่ทางพวกเราคือ

ศพดูเลยคิดว่าทางโรงพยาบาลนี้ไม่มีโอกาสที่จะผิดพลาด

แล้วก็มาเปิดดูก็ไม่ใช่ศพทางญาติทางนี้
แต่เป็นศพของญาติอีกครั้งหนึ่ง

เขาก็มาไหว้ศพทำพิธีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว

เปิดหน้าดูก็เป็นศพของญาติของเขา
ศพไม่รับไหว้วิญญาณของคุณยายละม่อม

ไม่ใช่ญาติฉันมาไหว้ฉันได้ยังไง
ฉันไม่ใช่นางสาวอ้ำนะอ้มนะที่ตาย
และงานศพของคุณยายละม่อมเป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดประหลัดปุ๊ก
ในอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรียรำค่ะ
จุดนี้เป็นจุดตั้งงานศพนะคะของคุณยายละม่อม
สับปะเหลอประจำหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า

ก็เตรียมนำศพออกมาทำพิธีรดน้ำศพ

พบว่าศพเป็นผู้หญิงเหมือนกันแหละแต่อายุไม่มาก

ก็เลยแจ้งนายกอบตให้ประสานโรงพยาบาลบุรีรำ
มารู้ว่าสุดท้ายศพมันสลับกัน
นายกอบตวังเหนือพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร
นะคะเพราะว่าทางอบตเองมีรถบริการรับส่งศพ

บอกว่าก่อนจะเอาศพขึ้นที่หน้าพักโรงศพของโรงพยาบาล
ช่วงนั้นมีศพห่อผ้าขาวไม่เหมือนกันเลยสามศพ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเข็นศพมาจอดท้ายรถของอบตวังเหนือ แต่ไม่ได้เขียนชื่อหรือ
ลักษณ์อะไรไว้เลยเจ้าหน้าที่ก็หามศพขึ้นรถไปเลยมาถึงที่งานศพเนี่ยของคุณยายละม่อม เปิดออกดูสรุปอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ศพของคุณยาย ครับ สาวอม เป็นความบังเอิญที่ญาติเองก็งงแต่ก็ไม่ไม่ได้ขำนะ